เรามาดูเรื่องราวดีของหน่วยงานที่ให้บริการประชาชนกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าการไฟฟ้านครหลวงเขาได้รับโล่และตรารับรองมาตรฐาน
บอกว่าเป็นหน่วยงานที่ให้บริการประชาชนที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย
ตามที่นายยกรัฐมนตรีอยากเห็นอยากให้เป็นนะฮะ
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในรายงานของเราครับ
เป็นแอปเดียวจบครบทุกเรื่องไฟฟ้า
เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานบนสมาร์ทโฟน
การไฟฟ้านครหลวงได้นำมาให้บริการประชาชน
เพื่อความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย

และสิ่งนี้ทำให้การไฟฟ้านครหลวง
ได้รับโล่และตรารับรองมาตรฐาน
เช่นการไฟฟ้านครหลวงเขตธนบุรี
การไฟฟ้านครหลวงเขตราชบุรณะ
และการไฟฟ้านครหลวงเขตบางใหญ่
โดยมีหม่อมหลวงปนัดดาดิสกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานมอบโล่และตรารับรองมาตรฐาน
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้กับนายธีรวัฒน์เทพอำนวยสุข
ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง
เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงการให้บริการประชาชน
ของหน่วยงานภาครัฐที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย
นายธีรวัตรผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงบอกว่า
การไฟฟ้านครหลวงในฐานะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ

มีความมุ่งมั่นพัฒนางานทุกด้านอย่างต่อเนื่อง

เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการให้กำลังใจ
นะครับให้กับทางราชการหรือรัฐวิสาหกิจ

ได้มีกำลังใจในการให้บริการกับประชาชน
ตอบสนองกับนโยบายของทางรัฐบาล

แล้วก็เข้าถึงง่ายเข้าถึงได้ง่ายนะครับ
แล้วก็สิ่งเหล่านี้ทางการไฟฟ้านครหลวง

ก็จะต้องให้บริการยกระดับคุณภาพ
เรื่องของงานบริการให้ดีขึ้นเรื่อยต่อเนื่องต่อไป
ซึ่งคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวกได้พิจารณารับรองมาตรฐานให้บริการศูนย์ราชการสะดวกจำนวน สี่สิบเอ็ด ศูนย์ เป็นระยะเวลา สาม ปี